มาดูเวทีไก่ชนเดือดนะฮะที่เรารายงานข่าวไปคุณผู้ชม
ครับเนี่ยไก่กำลังชนชนกันอยู่นะ ฝั่งเสื้อแดง เออตอนแรก
แล้วสักพักหนึ่งเฮียตีโผล่มาจากทางขวานี่ลงมา

นี่ลงมากลางวงไม่สนไก่ไม่สนคนดู

กฤษดาเนี่ยเสียชีวิตคุณผู้ชมคำถามคือ

กฤษดาผู้ตายกับเฮียตี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงของวันอาทิตย์ครับ
ในสนามเนี่ยก็จะมีแค่คลิปจากผู้เล่นที่ถ่ายเอาไว้

เพราะเป็นระบบเก่าครับติดตั้งมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีเมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมง

ผมกับผู้ตายก็คือกฤษดา

แต่หลังเนี่ยมีปัญหากัน
เรื่องของการลงขันพนันชนไก่นี่แหละ
เคยขัดกันมารอบนึงแล้วนะ

เพราะไม่พอใจที่กฤษดาผู้ตายเนี่ย

พี่เบิร์ต คือเหมือนไปลงมวยรองอะ แล้วก็ปั่นราคา ทับกัน คือทับกันด้วยแหละ ทับกันแล้วเสียหน้าด้วย
แข้งต่อไปเราอยู่แข้งรองไปแล้วก็เหยียดหยามเหยียดหยาม ตีบอกแบบนี้มันหักหน้ากันนะ

เนี่ยนั่งต่อรองราคาไก่ของคู่เอกระหว่างไก่ของซุ้มออุดมทรัพย์
กับซุ้มบัวทองคำกันอยู่มีกำหนดชกกันสามยกนะ
เดิมพันโอ้โหเดิมพันเยอะคุณขวัญ

เหตุมันมาเกิดช่วงยกที่สองนี่แหละพอเพื่อนต่อราคากันจู่
ผู้ตายก็คือกฤษดาพูดมาว่าเดี๋ยวจะลองสักสองสามแสน
เขาเลยบันดาลโทษะเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงมันหยามนี่หว่า
ชักปืนยิงไปสามนัดเลยโดยไม่คิดว่ากฤษดานั้นจะถึงขั้นเสียชีวิตครับ
ทีแรกจริงแล้วเขาไม่ได้ เล่นผมให้น้องมาเล่น
จริงแล้วจริงแล้วผมไม่เล่นกับเขาอยู่แล้ว ผมว่าเคยนะไม่อยากเล่น อืม
เดี๋ยวมีปัญหาอะไรกันไม่อยากมีปัญหา ผมตั้งใจทำมาหากินไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องอะไรครับ อืม
แล้วเรารู้จักเขามานานยัง
ก็เคยรู้จักกันมานานแล้วแต่ก่อนก็สนิทกันครับ
มันน่าจะมีเรื่องอะไรมากกว่านี้ไหม

เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเธอยังทำใจไม่ได้นะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าโอ้โหนี่เอากันถึงตายอะ
แต่ตัวของตีเนี่ยดันกระโดดออกมาก่อเหตุยิงแทนครับ
ส่วนในติ๊กเดินออกจากวงไปเลยฮะ
ดังนั้นก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันน่าจะก่อเหตุเป็นขบวนการหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนในติ๊กด้วยว่ารู้เห็นหรือไม่
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาพกพาอาวุธปืน
ยิงปืนในชุมชนหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรส่วนในติ๊กลูกน้องของตี
จะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่เดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนต่อไปครับ